คราวนี้พาไปรีวิวที่ร้านซักผ้าหยอดเหรียญ ไม่ได้รีวิวเครื่องซักผ้า อ่าฮะ
แต่เจ้าของร้านเขารีวิว ไอ้หนู ลองดูว่าเขารีวิวอะไรค่ะ
ชุดนักศึกษา หมวกกันน็อก เข็มขัดหนัง
รองเท้าแตะสีขาว
เฮ้ยพวกเรา มีรถมาหลบก่อนเร็ว
เฮ้ย พวกเรา ไอ้กล้องตัวนี้มันส่องพวกเรามานานแล้วนะ
หันไปส่องรถพวกเราบ้างดีกว่า นะ
โอ้โห เป็นการรีวิวอะไรบ้างคุณ
คือรีวิวโจรแหละ รีวิวโจรเข้ามาแงะแงะตู้เนี่ย โอ๊ย
ตรงเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ คือตอนแรกที่รีวิวคือรีวิวรูปพรรณสันฐาน
หมวกกันน็อกเข็มขัดหนังใส่ชุดนักศึกษารองเท้าแตะนะ

แล้วก็เจ้าของกล้องเนี่ยก็ยังมีอารมณ์ขันนะบอก
ทีนี้เจ้าโจรก็เลยไปบิดกล้องวงจรปิด
ไอ้ทางที่บิดไปรถมอเตอร์ไซค์ที่พวกเธอมา

ก็เลยได้รีวิวมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
คุณแต่เอาจริงเจ้าของร้านเขาทุกข์ไหม?
คุณดูจากรีวิวนะ ทุกโจรมาแบบนี้
ทุกข์แหละแต่ว่าคือเขารีวิวเหมือนจะมีอารมณ์ขัน
บ้านพักในตำบลไม้งามที่อำเภอเมือง
เพราะว่าตอนแรกเขารีวิวไปใช่ไหม

แล้วมันก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
อี พี สองเนี่ยคือลงมือต่อเนื่องเลย

คนหนึ่งไปดูต้นทางอีกสองคนลงมือปฏิบัติการ

แล้วระหว่างที่ดูต้นทางอ้าวมีรถผ่านมา
ดูว่าทั้งสามคนทำยังไง อี พี สองค่ะ
ไอ้หนู ร้านพี่เก็บเหรียญเกือบทุกวันโว้ย
ตู้นี้เอ็งเอาไปหกสิบบาทนะ

มีรถมาหลบก่อนเร็ว
คุณหลายพีคนะพีคแรกคือไอ้หนู
ข้าเก็บเหรียญทุกวัน เองก็เลยได้ไปน้อยหน่อย ใช่

ซอกตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้าน่ะไปแอบหลบอยู่อย่างนั้นน่ะ

ดึงมาแล้วมาแอบอยู่ตรงนี้ กะว่าเนียนไง โอ้ไอ้หนูเอ้ย

สีคงจะกลืนไปกับกำแพงแหละ
เหตุการณ์นี้นะชาวบ้านพอชาวบ้านไปปุ๊บเขาก็กลับมา
ก็เอามาจัดการต่อเมื่อกี้ได้ไปหกสิบแล้วใช่ไหม
ต่ออีกตู้นึงได้ไปสี่สิบค่ะทำวนอยู่แบบนี้ค่ะ
แต่ที่รีวิวมาทั้งหมดเจ้าของร้านตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ

ใช่ตำรวจสภ.เมืองตากคะตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ
ฝากตำรวจสภเมืองตากค่ะ ถ้าเกิดว่าดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ด้วยความเคารพ
รีบจับเจ้าสามโจรให้ได้โดยเร็วสักทีนะคะ
เพราะทำใจเย็นมากนะคุณนะแล้วร้านเขาก็สว่างด้วย
ยังเข้ามาขโมยได้ ก่อเหตุตีสามห้าสิบตื่นตื่นแต่เช้า
ต้องไปเรียนไหมใส่ชุดเหมือนชุดนักศึกษายังไงก็ไม่รู้
นี่ข่าวนี้แข่งกับข่าวที่ขโมยแบตเตอรี่มาได้เลย
นะ เออนะแข่งกัน ได้เลยดิฉันอยากให้ไปสัมภาษณ์จังเลยนะ อะ เออ ส่งเข้าประกวดนะเออ ครับเออ